ดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับนักร้องเสียงพลังดีว่าอย่างพี่ปานธนพรค่ะ
เขาเอาโครงการดีมาบอกกันนะคะ
นี่เลยค่ะพี่ปานเข้ามาที่ไทยรัฐทีวีของเรา
โปรโมทละครเวทีเสียงในความเงียบค่ะ
ซึ่งน้องพราวนี่นะคะที่มาด้วยเป็นผู้พิการหูหนวกตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ว่าน้องเนี่ยสามารถเล่นละครเวทีได้แบบเป๊ะจริงเลย
เห็นว่าจะมีการเปิดเล่นรอบเดียวนะคะ
ในวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
หอประชุมใหญ่วัชิราวุฒิวิทยาลัย
ใครสนใจไปจับจองบัตรกันได้นะคะ
แล้วก็โครงการนี้เนี่ยดูละครเวทีเสร็จก็สามารถทำบุญกับโครงการ
หนูอยากได้ยินเสียงแม่ด้วยกับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกได้
ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นเอาไว้หน้าจอนี้เลยนะคะ
หวังว่าละครเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้เสียงในความเงียบเนี่ยมันจะดังขึ้นในสังคม
ค่าผ่าตัดหรือว่าค่าอุปกรณ์ในการที่จะฝังลงไปเนี่ยมันก็มีราคาสูง

น่าสนใจมากเลยนะคะไปชมการแสดงของน้องด้วยแล้วกันนะคะ
ส่วนอีกสองหนุ่มหล่อค่ะเป็นพระเอกหนุ่มจากวิกหมอชิดแชปวรากร
แล้วก็หลุยเฮสนั่นเองนะคะนำกิจกรรมดีมาฝากแฟนละคร

หนุ่มเขาบอกเลยนะคะว่านอกจากสุขภาพดีแล้วได้บุญกันด้วยค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่หักรายได้ค่าใช้จ่ายต่างนี้นะคะ
ค่าใช้จ่ายจะมอบรายได้ให้กับมูลนิธิ
เพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะ
ใครที่สนใจนะคะก็เข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ก็เป็นโครงการดีๆนะคะ นำมา ฝากกันเดี๋ยวนี้เขาฮิต เนาะต้องวิ่งเนาะนะ คะ ใช่ ค่ะ อืม อะ
วิ่งยังไงให้ได้บุญก็ไปดูกันที่โครงการนี้แล้วกันนะคะ